คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวดราม่าในโลกโซเชียล

เพราะว่ามีคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์ต่อ
บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้
ลักษณะก็คือผีน้อยเกาหลีใต้นะครับ
จริงแล้วเธอส่งเงินให้ที่บ้านเดือนละห้าหมื่นบาท

แต่ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้
และเขียนว่ากะได้นำเขาอยู่
เหมือนว่าเธอได้รับเงิน ห้าพัน บาทจากโครงการเยียวยาด้วย
คนในโลกโซเชียลก็เลยถามว่า
นี่ผู้หญิงที่ไปทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้คนนี้
โอ้โหได้เงินเดือนจากเกาหลีใต้ตั้งเยอะ
แล้วถือว่าเธอเป็นผู้เดือดร้อนหรือคนตกงานหรือยังไง
นี่ไงเลยกำลังงงอยู่ว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตรงไหน

เอาเรื่องนี้มาแชร์ต่อมาโพสต์ต่อ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเป็นภาพแรกไปนะครับ
ว่าผู้หญิงที่ทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ย
ก็เอาภาพเรื่องของการโอนเงินนะนะ

แล้วก็เขียนแคปชั่นว่ากะได้นำเขาอยู่
ก็เหมือนว่า ก็ได้เงินอยู่นะ ห้าพัน บาทเนี่ยนะฮะ ก็ได้กับเขาอยู่
ใช่แล้วก็เขียนว่ามีค่าลงทะเบียนพร้อมแบบนี้ค่ะ
เอามาโพสต์ต่อและก็ระบุข้อความว่า
คนนี้ได้เงิน ห้าพัน บาทด้วยเหรอ
ตอนนี้เป็นผีน้อยอยู่ที่เกาหลีค่ะ
แม่เขาเคยเล่าให้คนแถวบ้านฟัง
ว่าผู้หญิงคนนี้ส่งเงินมาให้บ้านเนี่ย
เดือนตั้ง ห้าหมื่น บาทและตอนนี้ก็อยู่ที่เกาหลีด้วยนะคะ
แล้วเขาเข้าข่ายเป็นคนตกงานหรือเปล่า
ควรจะได้รับเงินหรือเปล่านะครับแล้วก็หลายคนที่เข้าไปดูในเพจ
แล้วก็เข้าไปดูในโพสต์นี้โอ้โหแสดงความคิดเห็นเป็นทางเดียวกันเลย
บอกว่าทำไมถึงได้รับเงิน
คนที่เดือดร้อนจริงที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ไม่ได้สักกระแดงเดียวนะฮะเรื่องนี้เองเราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
เราก็ตรวจสอบจากเจ้าของโพสต์ต้นเรื่องคือนางสาวน้ำพึ่งพิมพันธ์
บอกว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการเข้าใจผิด
เพราะเงิน ห้าพัน บาทที่ได้รับเนี่ยเป็นเงินจากการลงทะเบียนให้คนที่บ้าน
ไม่ได้ลงทะเบียนให้ตัวเธอเอง ลงทะเบียนให้ใครบ้างล่ะ
ให้แม่ให้พ่อให้พี่สาวและให้ลุงที่อยู่ที่เมืองไทย
ซึ่งเป็นคนแก่แล้วก็เป็นคนแก่ที่ลงทะเบียนผ่านออนไลน์ไม่เป็น
มาขอให้เธอช่วยลงทะเบียนให้เธอก็เลยตัดสินใจช่วยลงทะเบียนให้
และภาพที่เห็นว่าเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีคืนให้แม่
ซึ่งแม่ได้รับผลกระทบจากโควิดจริงเนื่องจากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
และร้านขายของชำแล้วก็ให้เธอนั้นลงทะเบียนให้
แล้วก็เข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ ห้าพัน บาท เงินมันก็เลยมาเข้าบัญชี
พอมาเข้าบัญชีเธอก็ต้องโอนเงินให้กับแม่ไป
เรื่องนี้ที่ถูกเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลโดยเพจดัง
เธอบอกว่าเธอเอาภาพหลักฐานทั้งหมด
ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วคือให้คนที่บ้านเนี่ยไปลง
ทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจแล้วเพราะเรื่องดังกล่าว
ก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับเธอและครอบครัวแล้วก็ยืนยันนะครับ
เธอเองไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยามาเป็น
ของตัวเธอเองอย่างแน่นอน ยินดีให้มีการตรวจสอบข้อมูล
จากระบบได้เลยฮะคือลงภาพแบบนี้ลงโพสต์แบบนี้ไป
ทำให้หลายคนเข้าใจผิดไงแล้วก็ไปตรวจสอบสถานะของเธอ
ว่าจริงสถานะของตัวเธอเองนั้นไม่ได้เดือดร้อนแต่เธอก็ชี้แจงมาว่าเนี่ย
เป็นการลงทะเบียนให้คนในครอบครัวนะครับ